คือมันยังไม่ได้คำตอบว่าภายในคือเขาคุยกันยังไง
แล้วทำไมเอกสาร ใบทะเบียนสมรสชุดนั้นมันถึงหลุดออกมาได้

หนูศึกษาหนูก็พูดแล้วว่า
เนี่ยถ้าเกิดจะมาคบกับเราแล้วจะอยู่แบบเนี้ย

คือคนนึงมันจะเลือกสองทางไม่ได้

เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็ยอมรับว่าเกิดจากความผิดของตัวเอง
อันนี้ก็ ใช่ครับมันผมผิดอยู่แล้วยังไงก็ผิดอยู่แล้วครับ
บีมแล้วทำไมบีมปล่อยให้มันเกิดปัญหาแบบนี้คือ
ทั้งที่เราแบบ รู้อยู่แล้ว
ก็รู้ก็ไม่คิดว่ามันจะมาถึงขนาดนี้ไง
บอกบอกตั้งแต่นู้นแล้วตั้งแต่ที่คุยกันตั้งแต่แรกผมก็บอก
ก็บอกว่ามีแฟนอยู่บ้านอยู่นะ เขาบอกว่ารับได้ไหมรับได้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
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้
เราจะคุยกันในเรื่องที่หญิงสาวคนหนึ่งนะครับเธอเป็นผู้ช่วย
พยาบาลอยู่ที่จังหวัดเลยนะฮะมาร้องขอความช่วยเหลือผ่านผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวี
ที่จังหวัดเลยก็คือคุณบุตร บอกว่าเธอเนี่ยไปพบว่าสามี
จดทะเบียนสมรสกับเธออย่างถูกต้องตามกฎหมาย
เมื่อวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมาต้นปีหกหกเนี่ยแหละฮะ
แต่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทย
สามีของเธอไปจดทะเบียนสมรสกับผู้หญิงอีกคนนึง
ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยสามีเคยบอกว่าเป็นภรรยาที่แยกกันอยู่
แยกกันไปแล้วขาดความสัมพันธ์กันไปแล้ว
แต่อยู่ดีไปจดทะเบียนสมรสกับเขาได้ยังไง
เธอบอกเธอไปเช็คถึงอำเภอเลยนะฮะอำเภอตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นการจดทะเบียนสมรสซ้อนจริง
แล้วปัญหามันมากกว่านั้นก็คือณขณะนี้ผู้ช่วยพยาบาลสาวคนนี้เนี่ยนะฮะ
เธอกำลังท้องอยู่สองเดือนนะครับ ถามไปยังฝั่งของฝ่ายชาย
ฝ่ายชายบอก ถ้าเด็กในท้อง เป็นลูกของเขาจริงเนี่ย
เขาก็พร้อมรับผิดชอบเรื่องของเด็ก แล้วบอกอยากหย่าแต่เธอยืนยันว่าเธอไม่หย่า
ทีนี้ก็วุ่นวายแล้วฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่าอีกฝั่งนึงเนี่ย
ฝั่งของภรรยาของฝ่ายชายคนนั้นเนี่ย เขาก็คบหากันมาเนี่ย
เขาบอกเขาก็อยู่กันมาสิบเอ็ดปีมีลูกสองคน
ฝั่งของผู้หญิงที่มาร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนผ่านผู้สื่อข่าวของเราบอก
คบกันมาปีกว่านะมีลูกที่อยู่ในคันเนี่ยสองเดือน
จะทำยังไงกันล่ะทีนี้ท่านผู้ชมครับวันนี้ทั้งสามคนเลยนะฮะสามฝ่าย
บอกขอเคลียร์ที่เปิดปากกับภาคภูมิมาเปิดปากเปิดความจริงกัน
ผมก็ต้องเชิญทนายความมาด้วยนะฮะจะได้ให้ความรู้แล้วก็ชี้เรื่องของข้อกฎหมายกัน
ก็คือทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับส่วนผู้ที่อยู่กับผมในรายการนะฮะ
ก็คือคุณมุกนะฮะน้องมุกคือคนที่มาร้องขอความช่วยเหลือ
คือฝั่งของภรรยาที่บอกว่าเธอจดทะเบียนสมรสก่อนอีกฝั่งเนี่ยไปจดซ้อน
ส่วนอีกสองคนก็คือฝ่ายของสามีกับภรรยาที่อยู่กันมาสิบเอ็ดปี
เดี๋ยวจะเข้ามาทางสายโทรศัพท์นะครับ คุยกับแขกรับเชิญในรายการก่อนนะครับ
ก็คือน้องมุกนะฮะแล้วก็ทนายรณรงค์นะครับสวัสดีทนายรณรงค์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีน้องมุกนะครับสวัสดีครับ
มุกอยากจะเปิดความจริงแล้วก็สะท้อนเรื่องราวจริงขอความช่วยเหลือจริงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อ่ายังไงถ้าเกิดเรื่องไหนที่พูดไปแล้วมันสะเทือนจิตใจหรือว่า
อะไรยังไงถ้าเรื่องไหนพูดได้ก็พูดพูดไม่ได้ไม่พร้อมหรือว่าลำบากใจยังไงก็ไม่เป็นไรนะ
ค่ะ ค่ะ ยังไงพร้อมเปิดเผยเรื่องราวกันเนาะ อ้าว เดี๋ยวจะได้เอาเวลาในการพูดคุยแล้วก็คุยกันสามคนด้วยนะ
ค่ะ เอาเริ่มต้นเรื่องราวก่อนน้องมุกเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นยังไงมายังไงฮะ
เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเราสามคนเนี่ย เอาเรื่องที่ไปเจอที่เขาจดทะเบียนสมรสกันก่อน
ก็คือวันนั้นอะหนูหนูไม่ได้แปลกใจอะไรคือพี่บีมหายไปสองวันคือเงียบบล็อกเบอร์ใส่หนูด้วย
ครับ ก็คือหนูก็ติดต่อไม่ได้แล้วหนูไปโพสต์เฟสหนูว่าใบทะเบียนสมรสมันก็แค่กระดาษเปล่าถ้าไม่ออกมาแก้ปัญหา อืม
แล้วพอวันที่สิบห้า หนูเห็นผู้หญิงคนนี้โพสต์ถือใบทะเบียนสมรสคู่กัน
สิบห้ากุมภาพันธ์หกหก อืม ใช่ค่ะ แล้วหนูก็เลยอยากรู้ว่า กฎหมายที่มันมีบอกว่าจดทะเบียนซ้อน
อืม แล้วทางอำเภออะเขาออกฉบับนั้นออกมาได้ยังไง อ่าอันนี้คือเรื่องจดซ้อนนะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ความสัมพันธ์ของเราสามคนอะมันเป็นมายังไงอะน้องมุก มันเป็นมายังไง
คือหนูกับบีมอะไม่ได้อยู่ด้วยกันทุกวันหรอกพี่ ก็คือไปไปมามา
ที่จังหวัดเลยใช่ค่ะอำเภอเมืองอ่าน้องมุกนี่อายุยี่สิบเจ็ดใช่ไหม ยี่สิบห้า
สิบห้าบีมอายุยี่สิบเจ็ด ซึ่งเราเจอกันมาเนี่ยคบหากันมาจนณ ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยปีกว่า เริ่มรู้จักกันก็ต้อง ปีหกสี่ได้ ใช่ค่ะ
ปลายปีหกสี่ใช่ไหม อ่ากัญญาหกสี่โอ้โหนี่จำได้แม่นเลย กันยาหกสี่
แต่ก็ยังไม่ได้คบกันก็คือคุยกันเฉยเฉยตอนนั้นเขาเข้ามายังไง
หมายถึงเข้ามาจีบเลยหรือว่าอะไรไม่ไม่ได้เข้ามาจีบก็คือแบบ
เขาไปกู้รถอะพี่แล้วก็คือทำงานร่วมกันอืมแล้วมันมาตอนที่ว่าวันที่สิบหก
มกราหกหกห้าหกห้าค่ะอืมก็คือด้วยความที่แซวกันเล่น
แล้วก็หยอดกันไปเรื่อยเรื่อยอะอืมแล้วหลังจากนั้นคือคุยกันมาตลอด
อ่าระหว่างเนี้ยที่คุยกันมาตลอดเนี่ยแล้วก็อะได้คบหาแล้วก็เจอเจอกัน
ใช่ค่ะอยู่กันอยู่กันฉันสามีภรรยานี่แหละเขาก็ไปมาหาสู่เรา
ใช่ ใช่ไหมเราก็ทำงานไปด้วยเขาก็ทำงานของเขาไปด้วย
เรารู้ไหมว่าเขามีใครอีกคนนึง หนูรู้ค่ะเพราะหนูก็ถาม
แล้วเขาบอกว่าเขามีแต่ว่ายังอยู่บ้านเดียวกันอืม
แต่ไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วแยกห้องนอนกันเพราะช่วงนั้นเขาไปนอนที่โกดังค่ะ
ก่อนจะตกลงคบหาดูใจอยู่กินอะไรด้วยกันเนี่ย
ฉันสามีภรรยามุกยืนยันว่าถามบีมแล้ว ว่ามีใครไหมโสดหรือเปล่า ใช่ค่ะ
ค่ะ คือมีคนที่อยู่บ้านแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรกัน บีมบอกว่า ก็
นอนแยกห้องกันคือไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกัน
แล้วบอกไหมว่ามีลูกสองคน ฝั่งนั้นคบกันกับเขามากี่ปี บอกค่ะ
อะไรยังไง ก็เขาบอกว่าอยู่กันมาสิบปี
เขาบอกแบบนี้ ลูกสองคนก็อายุเท่าไหร่ฮะ
ก็คือคนหนึ่งอะประมาณหกหกถึงเจ็ด
เจ็ดขวบแล้วก็คนหนึ่งสองขวบอ่าเขา
บีมบอกมีลูกสองคน กับภรรยาที่อยู่กันมาเป็นสิบปี
แต่ว่าไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันแล้วเพียงแต่ยังอยู่บ้านเดียวกันอยู่
ค่ะอ่ามาเจอมุกก็คบหากันค่ะมุกเองก็เคยมีสามีมีลูกติด
อายุสามขวบ ระหว่างทางนี้ก็คบกันไปเรื่อย ใช่ค่ะ
ค่ะใช่ไหมฮะคือผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับ
ได้คุยกับน้องมุกแล้วเดี๋ยวผมสรุปตรงนี้ให้ฟังหน่อยหนึ่งนะฮะ
มันมีช่วงลอยต่อคือสิงหาคมหกห้า ช่วงนั้นน่ะมุกกับบีมเนี่ยมีปัญหากันไปพักใหญ่
อ่าประมาณเดือนกว่าๆระหว่างเนี้ย มุกเองเขาบอกเขาก็อยากจะ ตัดขาดอยากจะจบเหมือนกันเพราะว่าเรื่องราวระหว่างบีมกับบ้านนั้นอะมันเหมือนกับ มันไม่เคลียร์มันคาราคาซังอยู่แล้วมีปัญหาระหองระแหงกัน มุกก็เลยบอกเอางี้ ช่วงนั้นบล็อกบงบล็อกเบอร์เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ ไม่ติดต่อแล้วมุกเป็นฝ่ายบล็อกเบอร์ ไม่ติดต่อฝั่งนั้นเลยเพราะว่าไม่มาเคลียร์ไม่มาจัดการอะไรให้มันเด็ดเด็ดเด็ดขาดขาดสักที ช่วงเนี้ยไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่ง อ่าเดือนหนึ่ง สมมุติชื่อคุณเท่ก็แล้วกันนะ ก็ อันนี้พี่ขออนุญาตนะ อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ไปไปมีอะไรกับเขาแต่ยืนยันว่า ป้องกันเรียบร้อย อะเวลาผ่านไปบีมย้อนกลับมาอีกรอบนึง ได้คบกับบีมอีกรอบนึง จนกระทั่ง ใช่ค่ะ ค่ะ
ทำไมเก้ามกราคมสองห้าหกหกหก บีมเขาถึงพาเราไปจดทะเบียนสมรส ก็คือหลังหลังจากที่ว่า
ก็คือกลับมาคบกันใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ไปชลบุรีด้วยกัน อยู่หนึ่งเดือนแล้วเขากลับมาก่อน รอบสองอ่า อ่า return รอบสอง อืม
ช่วงนั้นเขามีปัญหากับพ่อที่บ้านเชียงหมดเลย ก็เลยชวนไปหางานทำที่ชลบุรี ใช่ค่ะ เขาบอกว่ามีปัญหากับพ่อที่บ้านแล้วบอกว่าหนีตายจากพ่อ อ่า
หนีตายเหรอ พ่อเขาเองเหรอ อะแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้อะก็ไม่เป็นไรก็เรื่องของเขาในครอบครัว เขาใช้คำนี้เลยค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วเขาอะก็คือกลับมาก่อนหนูเพราะว่าพ่อเขาไปรับถึงบริษัท คือพี่ที่บริษัทก็รู้เลยว่าต้องมีปัญหากันแน่ อืม อะเขาก็กลับมาอยู่ที่เลย ๆใช่ค่ะเขาก็เหมือนทำงานปกติเหมือนไม่ได้มีอะไรเกิด
ขึ้น ใช่ค่ะเพราะว่าหนูกลับมาวันที่หนึ่งพฤศจิกา แล้วหนู หนูก็ไปขอนแก่นเวลาหนูกลับมาเขาก็มาหานู่นนี่นั่น แล้วมุกก็กลับมาที่เลยตามหลัง อืมก็ก็ไปมาหาสู่กันเหมือนเดิม อ่าไม่เป็นไรก็เราก็ไปเรียนทำขนมอะไรเพื่อจะทำอาชีพรายได้อะไรของเพิ่มเติม จนกระทั่ง ใช่ค่ะ
เก้ามกราคมหกหกเนี่ยทำไมเขาถึงพาเราไปจดทะเบียนสมรส ก็คือวันนั้นอะพี่เขา เขาไปไอ้นั่นที่หนองหินเขาบอกว่าเขาไป
อะไรนะกู้รถอ้อยให้พ่อเขา แล้วเขากลับมา เขาก็มาบอกว่างั้นก็ไปจดเพราะว่าทำให้เชื่อใจไปเลยว่า เราก็มีแค่คุณ อืมอ่า
อ่าเขาบอกอยากให้เราเชื่อใจว่าเราเขามีแค่เราคนเดียวจริงๆนะก็ไปจดที่ที่ว่าการอำเภอเมืองเลย จนกระทั่งมันก็มีปัญหาเกิดขึ้นก็คือช่วงวาเลนไทน์ ใช่ค่ะ ค่ะ
เหมือนที่เราตอนแรกสิบห้ากุมภาพันธ์หกหก ไปเห็นเฟซของของ ผู้หญิงที่เขาบอกเป็นภรรยาที่แยกกันละแม้จะอยู่บ้านเดียวกันแต่ก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันเนี่ย ค่ะ ผู้หญิง
เรื่องจดทะเบียนสมรส แล้วได้ถามบีมไหม ใช่ค่ะ ได้ถามไหมคือ ว่าทำไมถึงไปจดไปจดซ้อนอะไรได้ยังไง
หนูไม่ได้ถามเพราะหนูติดต่อเขาไม่ได้ ช่วงนั้นติดต่อไม่ได้เลยใช่ค่ะก็คือสองสองวันก่อนแล้วพอเกิดเรื่องขึ้นวันที่สิบห้า
ก็คือผู้หญิงอะโทรมาบอกว่างั้นก็รอตามขั้นตอนได้เลย คือหนูไม่ทราบว่าขั้นตอนคือขั้นตอนอะไร รอตามขั้นตอน คือสิบ สองวันก่อน
อืม แต่นี่ หายเลยมาเห็นอีกทีคือโพสต์ของของผู้หญิงคนนั้น ที่ว่าจดทะเบียนสมรส แต่ ก็คือหายไปเลย ใช่ค่ะ
บีมค่ะแล้วบีมก็ติดต่อไม่ได้อีกแต่ว่ามีผู้หญิงคนนั้นที่
รับโทรศัพท์ มีพี่ชายเราโทรไปหาบีม ใช่ค่ะ
แต่บีไม่ได้รับแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นรับ ค่ะ
แล้วบอกว่ายังไงนะ แล้ว แล้วพี่ชายหนูถามว่า
บีมไปไหนอ่าขอคุยธุระกับบีมหน่อยอืม
ผู้หญิงคนนี้บอกว่าคุยผ่านนี้ก็ได้มีอะไรก็คุยผ่านนี่อืม
ทำงานอยู่พี่หนูถามขึ้นว่าแล้วเป็นอะไรกับบีม

หนูก็พูดขึ้นว่ามั่นใจเหรอว่าผัวไม่ได้จดกับคนอื่น
โอ้โหถามฝั่งนู้นเลย แล้วเขาว่ายังไง ใช่ค่ะ
ก็คือสุดท้ายก็คือทะเลาะกันแล้วหนูก็ไม่ได้ตอบโต้อืม
ก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน ก่อนที่หนูจะมาร้องขอความเป็นธรรม
หนูเข้าไปเช็คที่อำเภอก่อน เอาให้ชัวร์ ใช่ค่ะหนูอยากรู้ว่าของหนูจดก่อนหรือจดทีหลัง อืม
เขาก็อำเภอก็ยืนยันว่าเราจดเรียบร้อย ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับผู้สื่อข่าวของเราที่จังหวัดเลยเนี่ยไปถามทางอำเภอมาแล้ว
เพราะว่าบีมกับกับภรรยาเขาไปจดที่อำเภอเชียงคานค่ะคือทางอำเภอบอกว่า
วันนั้นน่ะวันที่บีมกับภรรยาเขาไปจดที่อำเภอเชียงคานเนี่ย
เป็นวันวาเลนไทน์แล้วคนมาจดเยอะมากมากมายหลายสิบคู่เขาก็เลยเหมือนกับลงเรื่องลงเรื่องไว้ก่อน
แต่ยังไม่ได้เข้าระบบมันก็เลยไม่ได้เช็คว่ามีใครเคยจดไว้แล้วหรือไม่
ปกติมันจะต้องขึ้นมาใช่ไหมถ้าถ้าเป็นฐานข้อมูล
ก็สรุปก็คือเป็นการจดทะเบียนสมรสซ้อนจริงของของมุกเนี่ย
เขาจดจริง มุกยืนยันว่าไปจดที่ บีมจูงมือกันขึ้นไปจดที่อำเภอเมืองเลยเลยใช่ไหม ครับ
ใช่ค่ะที่อำเภอเมืองเลย ใช่ค่ะ มีเจ้าหน้าที่อะไรเป็นพยานเรียบร้อย
อะท่านผู้ชมครับ เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวของเราที่จังหวัดเลย
ไปถามบีมบีมบอก ผมถูกหลอกให้จดเขาเอาอะไรมาให้เซ็นก็ไม่รู้
นะไม่ได้ไปจดที่ที่อำเภอเลย จะให้รับผิดชอบเรื่องลูก
มุกบอกยื่นคำยื่นไปแล้วบอกเอางี้ถ้าอยากจบปัญหา
อยากจะหย่ากับมุกเนี่ยขอสามแสน บีมบอกไม่มีเงินหรอก อะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฮะพักกันครู่เดียวนะฮะช่วงหน้าผมจะคุยกับทางบี
ภรรยาของบีมด้วยซึ่งมุกก็คือภรรยาของบีมเหมือนกัน
เดี๋ยวจะคุยกันว่าเออจะเอายังไงกันอีกสักครู่กลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมสรุปความตรงนี้นิดเดียวนะฮะ
ผู้ที่อยู่กับผมที่รายการณขณะนี้นะครับที่เปิดปากกับภาคภูมิเนี่ย
สามีของเธอเนี่ยจดทะเบียนสมรสกับเธอเก้ามกราคมสองพัน
ขณะเดียวกันสามีก็คือคุณบีม
คุณบีมเนี่ยมีภรรยานะฮะ
คือจะบอกว่าเป็นอดีตภรรยาก็ไม่ได้นะทนายรณรงค์คือ
คือทางฝั่งของภรรยาคุณบีมบอกว่าเธอก็คือภรรยานี่แหละ
อยู่กินกันมาเนี่ยสิบปีมีลูกสองคน
แต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสเท่านั้นเอง ครับ
จดคือมาจดบีมพาไปจดคือสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์
ซึ่งมันกลายเป็นจดทะเบียนสมรสซ้อน
ความสัมพันธ์เป็นอย่างนี้นะฮะเอาละตอนนี้คุณบีมกับคุณกระติ๊บ
ภรรยาของคุณบีมอยู่กับผมทางสายโทรศัพท์นะฮะ
เดี๋ยวจะคุยกับทั้งสองท่านระหว่างนี้น้องมุกก็อยู่ตรงนี้ด้วย

ใช่ค่ะคือคนละอย่างกับที่คุยกับหนูเลย
เดี๋ยวฟังบีมกับทางคุณกระติ๊บเขาหน่อย
สวัสดีครับคุณบีมสวัสดีคุณกระติ๊บครับ

คุณกระติ๊บนะฮะ

อยู่ค่ะอยู่ อ้าวเอาใครก่อน

คุณกระติ๊บ เรื่องราวที่เกิดขึ้นอะ
ตกลงเราเราคือภรรยาตัวจริงเสียงจริงเลยใช่ไหม

แยกห้องกันอยู่อยู่บ้านเดียวกัน
ไม่ค่ะคือก็อยู่ห้องเดียวกันแหละค่ะ
ที่เขาอ้างว่าแยกห้องกันอยู่คือ
เขาแค่ไปเล่นกับลูกชายค่ะ

คือที่เขาอ้างที่เขาอ้างกับผู้หญิงคนนั้น
ค่ะก็แยกห้องกันอยู่เขาแค่ไปนอนเล่นกับลูกชายค่ะเขาไม่ได้ไปนอน

คือเรามีลูกชายเรามีลูกสองคนลูกชายสองคน

ก็คือลูกอะอยู่อีกห้องนึงแต่เรากับเรากับบีมเนี่ย

แล้วนี่นี่คุณกระติ๊บเคยเคยรู้เรื่องที่ว่า
บีมเขามามีอีกคนนึงไหมเนี่ย
ทราบค่ะทราบทราบค่ะทราบมาตลอดค่ะ

ก็มีก็มีห้ามก็เป็นเรื่องปกติค่ะ
คืออย่างอย่างทางฝั่งของของมุกเนี่ย
เขาบอกว่าเขาก็รู้ว่าบีมเนี่ยมีคุณกติ๊บ
แต่บีมบอกเขาว่าเลิกกันแล้วไม่ยุ่งเกี่ยวกันแล้ว

แต่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันแยกกันอยู่คนละห้อง

กระติ๊บบอกว่ากระติ๊บก็รู้ว่าบีมเนี่ย แอบไปมีมุก ใช่ไหม ห้าม ค่ะ

ค่ะห้ามแล้วค่ะ

มันเอาไม่อยู่เหรอพยายาม ติดต่อไปทั้งฝ่ายหญิงด้วยอืมแล้วก็ห้ามสามีเราด้วยค่ะ
เมื่อไหร่ คุยคุยตอนไหนจำ ใช่ค่ะ
ก่อนงานผีตาโขนด่านซ้ายค่ะ
ถุนายนหกห้าค่ะ
คุยแบบไหนฮะคุยโทรคุยกันหรือว่าเจอกันตัวต่อตัว
คุยกันตัวต่อตัวเลยค่ะ อ่ายังไง

คือหนูบอกเขาว่าเนี่ยก่อนหน้านี้คุณไม่รู้ว่าเขามีภรรยาอยู่แล้ว
หนูไม่ว่าแต่ว่าวันนี้หนูมาแสดงตัวแล้ว
หนูมาแสดงตัวต่อหน้าคุณแล้ว
หนูมาแสดงตัวต่อหน้าคุณแล้วอะค่ะ
ก็ต้องหยุดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป

ค่ะ เขาก็แล้วเขาหยุดไหม
แล้วน้องเขาก็ยกมือไหว้หนูด้วยนะคะว่าหนูจะจบให้เอง

คือเขาบอกเดี๋ยวเขาจะไปจบเอง

แล้วหลังจากนั้นได้ตามผลไหมฮะว่าเขาจบหรือไม่จบ
อ่าจบจบกันไปหนึ่งเดือนค่ะ

จบกันจริงค่ะหนึ่งเดือนแต่ว่าผู้หญิงเป็นคนบล็อกเบอร์บล็อกไลน์แล้วก็บล็อกทุกอย่าง

ผู้หญิงอาจจะปลดบล็อกแล้วติดต่อมาทางผู้ชายอีกทีก็ได้ค่ะ

เพราะว่ายังไงผู้ชายมันก็คือผู้ชายนะคะ

อืม ค่ะ
เขาก็เลยกลับมาคบกันอีกรอบนึง
ค่ะได้กลับมาคุยกันอีกรอบนึง
อ้าวทีนี้ทางฝั่งผู้ชายของเราล่ะเราได้ถามเขาไหมว่าเออทำไมมันยังไงกันมันถึงแหม เราก็ขอให้เลิกให้เลิกแล้วไม่เลิกสักที
ค่ะ

แล้วก็มีปากเสียงกันค่ะเรื่องผู้หญิงคนนี้แหละค่ะ

เมื่อไหร่ทำไมทำไมคุณถึงไม่หยุดให้เราสักทีทั้งที่เราก็บอกแล้ว

เขาอาจจะมาหลอกล่อคุณให้คุณไปจดทะเบียนสมรสกับเขาก็ได้หรือเขาอาจจะหลอกล่อคุณให้คุณแบบเป็นพ่อให้รับผิดชอบลูกเขาก็ได้

ไม่ทราบเลยค่ะไม่ทราบเลยเรื่องนี้หนูก็เพิ่งรู้วันที่สิบห้าพร้อมกับมุกนั่นแหละค่ะ
เออตกใจไหมตอนที่รู้ว่าเอ้ายังไงกันเนี่ยเราไปกลาย
ว่าเราเป็นภรรยาแล้วเราเป็นคนไปจดทะเบียนสมรสซ้อน
คือหนูตกใจมากเลยค่ะคือวันที่สิบสี่เราก็ดีใจใช่ไหมคะ
ว่าเราเลือกวันจดวันนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็มั่นใจเลยว่าสามีเราเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับใคร
เรามีความสุขมากในระหว่างที่สามีเราขับรถพาเราไปจดทะเบียนสมรสนะคะ
แต่พอวันที่สิบห้าปุ๊บประมาณช่วงเที่ยงอะค่ะ
คือมีกำนันโทรเข้ามาบอกว่าให้ไปที่ทะเบียนให้ไปที่อำเภอด่วนเลยนะ
มีเรื่องด่วนแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ
ให้เราไปรับทราบว่ามีการจดทะเบียนซ้อนกันเกิดขึ้น

แล้วตกลง เห็นเขาบอกบีมเขาบอกว่าก็เลยพาเราไปจดทะเบียนหย่าเลยเหรอ อ่า

ทำไมบีมบีมบอกว่ายังไง คุยกับภายใน
เราได้ไปคุยกับภายในของทางประหลัดเจ้าหน้าที่ทะเบียนก่อน

แล้วเราก็เลยทำการไปจดทะเบียนหย่าเพื่อที่จะรักษาอ่า
เพื่อที่จะแบบไม่ทำให้เจ้าหน้าที่เดือดร้อนนะคะ อ่า ก็เลยเอา
ก็คือในส่วนของเราก็หย่ากันไปให้มันจบไป
ค่ะ
แล้วส่วนของมุกเราบอกกับบีมว่ายังไงฮะทะเบียนสมรสที่มุกเขามีอยู่

แล้วในส่วนของมุกที่เขามีทะเบียนสมรสอยู่แล้วคุณกติ๊บบอกกับบีมว่ายังไงฮะ
หนูก็ถามสามีหนูค่ะว่าจดจริงไหม
คือตอนนั้นน่ะคือก่อนหน้านี้หนูพยายามถามผู้หญิงแล้ว
แต่ ผู้หญิงไม่บอกทั้งทั้งที่เขามีทะเบียนสมรสแล้วหนู พยายามติดต่อไปทางเขาทางแม่เขาเขาไม่รับสายหนูค่ะเขาบอกว่าให้หนูมาถามผู้ชายเองครับอืม

ทีนี้ทีนี้ของกระติ๊บเนี่ยเราไปเราไปจดหย่ากับทางบีมแล้วล่ะเพื่อจะได้อาจจะได้หมดปัญหาเรื่องไปจดซ้อนไปแต่
แต่เราคุยกับบีไหมว่าเราจะเอายังไงกับทะเบียนสมรสที่มุกเขามีอยู่
อ่าคือสามีอันนี้คือหนูถามสามีหนูนะคะสามีหนูบอกว่าจะหย่าจะหย่ากับมุกค่ะ
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ยาเพราะมุกเขาไม่ยอม
ใช่ค่ะเพราะว่าทางมุกไม่ยอม
อ่า มุกเขาจะเรียกสามแสนถ้าเกิดจะให้ยาเพราะว่าเขามีเด็กในท้องสองเดือน

ค่ะคือถ้าเลือกสามแสนเนี่ยทางหนูอะไม่มีให้นะคะ เพราะว่าเรื่องนี้หนูก็ไม่ได้ไม่ได้รู้ว่าเขาท้อ

คนขยันขย้อยเขาบอกหนูเองค่ะตอนแรกเขาก็จะไม่บอกหนูเหมือนกันว่าเขาท้อง อืม
คุณคุณกระติ๊บรอพี่แป๊บนึงนะอ่าเดี๋ยวพี่ขอคุยกับบีมหน่อยพี่ขอคุยกับบีมหน่อย

อ้าวบีมมันไปยังไงมายังไงกันล่ะตกลงจะเอายังไงเนี่ยฮะ
ก็คือ อ่าเรื่องลูกในท้องอะครับ ครับ เขาเขาบอกผมว่าอะไม่ยุ่งเกี่ยวก็ไม่เป็นไร ขอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้เขาบอกผมตอนแรกอะ บอก คือเขาบอก
บอกตอน ไหนบอก บอกหลังจากจดทะเบียนแล้วแล้วเรื่องมันโป๊ะขึ้นมาหรือว่าบอกตอนไหน บอกแบบนี้เลย
บอกหลังจากทำจดทะเบียนเสร็จอะครับ ก็คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่ทะเลาะกันไง เขาบอกให้ผมไปหาแต่ผมไม่ไปไงคือผมทำงานไงแล้วเขาก็บอกผมว่าคุณอะเลือกแต่งานทำแต่งานไม่ห่วงเราเขาบอกแบบนี้ อืม อืม อ่า บี
ก็คือผมแค่ไปนอนอีกห้องหนึ่งเป็นบางวันครับแค่ไปนอนกับลูก พูดให้มันตรงหน่อยนะพี่
อ่ามุกว่ายังไงนะ พูดให้มันตรงหน่อยนะแม่เราก็รู้พี่หนูนาก็รู้

คือมุกบอกว่าบีมเนี่ยไปบอกเขาว่า ของผมเลย อ่าเพราะฉะนั้นบีมยืนยันว่าไม่เคยโกหกมุก
เรื่องมีเมียมีลูก ไม่เคยไปหลอกเขาว่า มีเมียมีลูกอะคือคือเขาก็รู้
ผมก็บอกตลอด คือคือมุกเนี่ยเขาบอกเขาก็รู้แต่ว่าบีมบอกว่าอ๋อ ไม่ได้มีความสัมพันธ์
เกี่ยวกันแล้วแม้จะอยู่บ้านเดียวกันเนี่ยแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลย
มีมุกคนเดียวนี่แหละอ่าเนี่ยอย่างเงี้ยมุกเขาบอกว่าบีมบอกกับเขาอย่างเนี้ย
คำนี้ผมไม่ได้พูดสักทีนะครับบอกว่ามีมุกคนเดียวพูดแต่ตอนที่ไปอยู่ชนบุรี
ผมก็บอกว่ามีมุกก็คือตอนนี้ผมมีมุกคนเดียวนี่แหละครับ
เพราะฉะนั้นยืนยันว่าตั้งแต่ต้นเนี่ยที่มาคบหากับมุกเนี่ย
บอกกับมุกชัดเจนว่ามีเมียที่คบมาเป็นสิบปีและมีลูกสองคน
ยังไม่ได้เลิกกันใช่ไหม ใช่ครับ ยังไม่เคยบอกเลิกเขาสักครั้งเลยครับ อ่า ทีนี้ อ่าไม่
ไม่เคยบอกเลิกกระติ๊บสักครั้งเลยอันนี้บีมยืนยัน ใช่ครับ
แล้วที่ผ่านมาทำไมไม่ไปจดทะเบียนสมรสกับกับกระติ๊บเขาให้เป็นเรื่องเป็นราว
ก็คือวันนั้นมันเป็นวันที่สิบสี่กุมภาไงผมก็เลยไปจวดให้เขา
แต่สิบสี่กุมภามันผ่านมาเป็นสิบปีมันมีสิบสี่กุมภามาหลายรอบมากเลยนะบีมนะ
ไม่พาเขาไปจดทะเบียนสมรสสักปีเลยเหรอ
ก็ว่าจะไปจุดหลายครั้งแล้วแล้วทีนี้หนึ่งมันมันไม่มีเวลาไปด้วยไงอีกอย่างก็ทำแต่งาน อ้าว
ทีนี้แล้วทำไมวันนั้นถึงพาทางมุกเขาไปจดทะเบียนสมรสเก้ามกราคมหกหกแล้วครับบีมครับ
ก็คือผมไม่รู้ไงครับก็คือมุกบอกว่าพาไปอำเภอหน่อย
ก็คือนี่แหละครับ ไปก็ คือยังไงนะ อืม ไปอำเภอหน่อย ครับ อะเดี๋ยว

เดี๋ยวนะพอดีสายไม่ค่อยจะเอานี้เก้ามกราคมหกหกเนี่ยบีมบอกว่าอยู่ดีๆมุกบอกว่าให้พาไปอำเภอหน่อย

แล้วก็นี่แหละก็ขึ้นไป ขึ้นไปแล้วก็ ก็ไปไป ไปข้างหน้านั่นแหละครับ
ไปข้างหน้าแล้วเขาก็ไปเซ็นเอกสาร ไปอยู่ข้างหน้า
แต่ผมก็ได้ไปยืนยืนดูอยู่ยืนดูอยู่ตรงนั้นนะครับ

คือผมก็ยืนยืนอยู่ตรงนั้นแหละ
แล้วก็คือเขาให้ผมเซ็นที่หนึ่งแต่ผมก็ไม่ได้อ่านไม่ได้ดูอะไรเลยตรงนั้น

ไปถึงตรงนั้นเราไม่รู้เลยเหรออันนี้เป็นแผนกที่ว่าเขามาจดทะเบียนสมรสมีเอกสารมีอะไรต่างๆนานาต้องเซ็นตั้งตั้งสามใบอย่างนี้เราไม่รู้เลยว่าจดทะเบียนสมรส

ใช่พี่ที่เขาเอามาให้เซ็น เอาแล้ว
แล้วเมื่อวานนี้ที่ที่นักข่าวของเราที่ที่จังหวัดเลยไปถามทำไมบีมบอกว่าโอ๊ยถูกหลอกให้เซ็นที่ปั๊มน้ำมันอะไรเอาอะไรมาให้เซ็นก็ไม่รู้
อันนั้นมันก็อีกที่หนึ่งครับผม

ก็คือ อ่าเซ็นที่ปั๊มน้ำมันอะ มันก่อนก่อน ก่อนที่จะ เซ็นที่อำเภอครับ
หมายถึงหมายถึงเขาเอาเอกสารมาให้เราเซ็นหลายที่เหรอ ใช่ครับ
ทีนี้ บีม ถ้างั้นก็ถามเจ้าตัวก็เลยเจ้าตัวเขารู้ดี อ่าทีนี้

คือผมไม่รู้ครับ ลงมาจากอำเภอก็ไม่รู้เลยเหรอว่าจดทะเบียนสมรส
ไม่เลยครับผมพอดีผมก็รีบรีบไปแล้วก็รีบกลับไงเพราะว่าผม
ต้องรีบกลับบ้านด่วนด้วยวันนั้น เอ้ยปกติเจ้าหน้าที่เขาจะมีใบ
ให้นะคุณเอาไปคนละใบหรือมีใบจริงใบสำเนาอะไร
มาก่อนค่ะพี่ใช่ค่ะ คือ คือ อ๋อเขาเดินออกมาก่อนมุกบอกเขาเดินออกมาก่อน
รีบเลยเดินออกมาก่อนเลยไม่รู้ เขากลัวคนที่พ่อเขารู้จัก
เห็นเขาเพราะว่าวันนั้นมีคนที่เขาบอกว่ารู้จักกับพ่อเขา
เข้าไปข้างใน วันนั้นกลัวคนรู้จักเห็นเลยออกมาก่อนแล้ว
ใช่ครับ ทีนี้ วันต่อมาก็เลยสิบสี่กุมภาพันธ์ก็เลยพาทาง
กติ๊บเนี่ยไปจดทะเบียนสมรสมันเลยกลายเป็นการจดทะเบียนสมรส
ซ้อนกันเกิดขึ้นนะเรื่องพวกนี้เราไล่กันมาพอสมควรแล้ว
ก็รู้สิ แสดงว่าก็รู้สิว่าไปจดทะเบียนเพราะว่าอายคนอื่น อะไรนะฮะ
เห็น ตกลงรู้หรือไม่รู้วันนั้นว่าว่าไปจดทะเบียนสมรส

บีมครับ ตกลงบีมบีมรู้หรือไม่รู้ครับวันนั้นว่า ครับผม

ก็คือผมไอ้นี่เลยผมไม่รู้เลยครับว่ามันมีทะเบียนขึ้นอยู่

แสดง ว่า แสดงว่ารู้ว่าไปจดทะเบียนสมรสแต่ไม่รู้ว่าเขา ซึ่งอยู่ใน ข้อมูลแล้ว
จะบันทึกแล้วมันไปอยู่ในทะเบียนฐานทะเบียนข้อมูลอย่าง

ใช่ครับ เราก็เลยพากระติ๊บไปจดวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์หกหก ใช่ครับ อ๋อแต่
แต่รู้นั่นแหละว่าวันนั้นไปจดกับมุ้งเนี่ยคือจด

ก็คือเขาไม่บอกผมตรงตรงหรอกครับตอนแรกเอ้าไม่บอกยังไงก็บอก
แต่เอาเป็นว่าเราจดไปแล้วนั่นแหละมีผลทางกฎหมายแล้ว
ผลทางกฎหมายแล้วครับต่อหน้าเจ้าหน้าที่ อ่า เอา ทีนี้เดี๋ยว คุณบีมรอรอรอพี่แป๊บนึงนะ
ขอพักครู่เดียวคุณกระติ๊บยังอยู่ใช่ไหมครับ อ้าวรอทั้งสองคนรอพี่แป๊บเดียวนะ อยู่ครับผม
พี่ขอพักพักเบรกโฆษณาแป๊บเดียวน้องมุกรอแป๊บนะ ทนายรณรงค์ ขอพักแป๊บเดียว ครับ
ท่านผู้ชมครับพักแป๊บเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันว่าตกลงจากนี้ไป
จะเอายังไงกันดีสามคนแม่จะใช้คำว่าอะไรดีอะสามคนสามีภรรยามีทะเบียนแล้วไม่มีทะเบียนนี่แหละ
ทนายรณรงค์ด้วยนะฮะเดี๋ยวช่วยแนะนำหน่อยพักครู่เดียวฮะช่วงหน้ากลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ อะท่านผู้ชมครับคุยกันต่อเลยนะฮะไม่ให้เสียเวลานะครับ
ก็คุณบีมกับคุณกระติ๊บยังอยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิทางสายโทรศัพท์นะครับ
คุณบีมคุณกติกฟังอยู่นะฮะ อ้าวเอาเริ่มที่น้องมุกก่อนน้องมุกเอาอย่างนี้ ค่ะ
เอาเรื่องความสัมพันธ์เรื่องของจิตใจก่อน กับบีมเนี่ย เรายังรักเขาอยู่ไหม ค่ะ
ถามว่ารักไหมหนูตอนนี้หนูไม่รักแล้วค่ะพี่พูดตรงตรงเลยว่าแค่รับผิดชอบลูก
ทั้งทั้งที่ตัวเองเป็นคนทำ สองเดือนในท้อง คุณบีมครับ ใช่ค่ะ ครับผม กับ
กับน้องมุกนี่ยังไงฮะยังยังรักยังผูกพันอยู่ไหมเนี่ย ตอนนี้ไม่ไม่คิดที่จะรัก
ไม่คิดที่จะผูกพันแล้ว โอ้โห แล้วแล้วแล้วลูก เพราะว่าผมเจ็บผมแสบขนาดเนี้ย แล้วลูกในท้องเราอะ
ลูกในท้องของมุกเขาอะ ลูกในท้องก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนนะครับ ขั้นขั้นตอนคือยังไงฮะ
ก็คือรอลูกออกมาแล้วก็ต้องไปตรวจดีเอ็นเอ มันมันมีข้อสงสัยตรงไหนบีมถึง
ถึงต้องต้องรอการตรวจดีเอนเอคือยังไง เพราะว่าก็เพื่อความมั่นใจของผมไงครับ
ช่วงที่อยู่ด้วยกันมาเราไม่มั่นใจเลยเหรอ ผมเห็นโทรศัพท์เขาอะเขาคุยหลายคนมากเลยนะ
เดี๋ยวถามก่อนคุยกับใครเหรอ ขอให้ฝ่ายหญิงเขาอะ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
แต่มีแต่พี่พี่ที่รู้จักกันพี่ชายแท้ส่วนใหญ่อะก็คือพี่ชายแท้เนี่ยคือไม่ใช่พี่แท้ของหนูนะ
แต่เป็นพี่ลูกป้าที่คอยโทรถามว่าน้องเป็นยังไงนู่นนี่นั่น เขายืนยันว่าเขาไม่ได้คุยกับใครเอา
ทีนี้พี่ขออนุญาตนะพี่พี่ขอโทษจริงพี่พี่ต้องถามนะ คือบีมบีมหรือว่ากระติ๊บเองก็แล้วแต่เนี่ย
ติดใจเรื่องของของเท่ด้วยหรือเปล่าคนที่ชื่อเท่ที่ว่ามาเจอกับมุกเขาตอนเดือนสิงหาคมอะ
ก็คือผมก็ติดใจตรงนี้ก็คือนี่แหละผู้ชายคนนี้นี่แหละครับทั้งทั้งที่ตอนนั้นเขาคุยกับผมอยู่
แล้วก็อยู่อยู่เขาก็โดดไปหาผู้ชายคนนั้นสักพักหนึ่ง อ่าบีมเดี๋ยวเวลาพี่น้อยพี่จะสรุปให้นะ
คือมุกเนี่ยเขาบอกว่าเขาเจอคนนั้นช่วงทะเลาะกับบีมเนี่ยสิงหาคมเดือนเดียว
แต่ไปตรวจตรวจคันวันไหนนะที่ไปหาที่คลินิก ไปคลินิกวันที่สิบเอ็ดกุมภา สิบเอ็ดกุมภา
หมอบอกตั้งท้องสองเดือนย้อนไปก็คือสิบเอ็ดมกราสิบเอ็ดธันวาซึ่งช่วงนี้คือคือช่วงอยู่กับบีม
ใช่ค่ะ บีมยังไม่มั่นใจเลยเหรอว่านี่คือลูกในท้องเนี่ยคือลูกของบีม
ยังครับยังไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ อะ คือให้รอตรวจ ดี เอ็น เอ คุณกระติ๊บคุณกระติ๊บก็
ก็คิดว่ายังไงฮะเรื่องเรื่องลูกในท้องของมุกเขาสองเดือนเนี่ย
อ่าคือคืออันนี้หนูคิดยังไงไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าข้อมูลที่หนูรับรู้มาก็
ก็ผู้หญิงคนนี้ก็เยอะอยู่นะคะ เอาเอาเรื่องลูกก่อนนะเดี๋ยวทะเบียนสมรส
จะว่ากันนะทีนี้ น้องมุก ไม่รักแล้วล่ะทะเบียนสมรสเนี่ยบีมอยากหย่า

ใช่ครับ เห็นบอกให้สัมภาษณ์ตั้งแต่เมื่อวาน น้องเอายังไงดีทั้งเรื่องลูก
เรื่องทะเบียนสมรส ที่ขอไปอะ ก็คือจะหย่าให้แต่ส่วนค่าเลี้ยงดูอะ
จะจ่ายยังไง แล้วน้องคิดว่า อ่าเชิญครับบิน ขอคุยกันนอกรอบเลย
จะนอกรอบอะไรมีเวลาให้ก่อนหน้านี้ก็ไม่คุย

นั่นหมายถึงว่า ข้อเสนอที่ทางมุกเขาบอกมาคือต้องการสามแสนเพื่อหย่าแล้วจะเอาเงินนี้ไปดู
ลูกเนี่ยอันนี้คือบีมบีมไม่โอเคใช่ไหมอันนี้ผมไม่โอเคครับ
เพราะว่าเขาเคยบอกผมไว้ว่า ตอนนั้นอะ เขา เขาบอกว่าอ่า ไม่เป็น
ยอมเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้ เขา เคยบอกผม แบบนี้ เคยบอก นะบอกว่าก็คือให้เลิกยุ่งกัน
ไปเลยจะอยู่เงียบให้แล้วก็ไม่ต้องยุ่งกับลูกอีกไม่ต้อง
ยุ่งกับหนี้อีกแล้วคุณก็บอกว่าทำไม่ได้ สามแสนแล้วเราจะต้อง
มีค่าเลี้ยงดูอะไรอีกไหมหรือว่าสามแสนจบเลย ตอนแรกยื่นไป
ส่งเสียยังไงเพราะเรามั่นใจอยู่แล้วว่าลูกคุณ ถ้าผลตรวจ
เรียกเพิ่มจากสามแสนเหรอหรือยังไง ใช่ค่ะหนูเรียกค่าเลี้ยงดู
ตอนนี้คือจบเลยเหรอหรือว่ายังไงหรือว่ายังไงก็มี
เขาจะยอมหย่าให้ถ้าเกิดยอมชดใช้เยียวยาสามแสนเขาจะยอมหย่าให้แล้วไม่ต้องมายุ่งกับเขาอีกแล้วก็ลูกในท้องด้วยแต่ถ้ารอตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วผลออกมาคือลูกบีมจริงๆเนี่ยนอกจากสามแสนแล้วเขาเรียกค่าเลี้ยงดูรายเดือนด้วย เท่าไหร่เท่าไหร่
หรอกนะกว่ามันจะโตอะก็ต้อง บรรลุนิติภาวะยี่สิบปี แล้วจะจะ
เท่าไหร่เรียกเท่าไหร่

ทนายรณรงค์ฟังแล้วเอายังไงล่ะอย่างนี้
มันต้องมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนถ้าไม่มีลูกเนี่ยตัดสินไม่ยากไม่อยู่กันก็ไปหย่า
แต่ถ้าพอมีเด็กขึ้นมา ถ้าสมมุติว่าวันข้างหน้าตรวจแล้วมันใช่
และไอ้วันนี้จะไม่ดูแลเหรอ
เขาต้องมีของบำรุงคันเขาค่านัดตรวจไปผ่าคลอด
แล้วต้องมีคนมาดูตอนช่วงเขาคลอดด้วยนะ ทำคนเดียวไม่ได้ อืม
อันนี้ก็ต้องรับผิดชอบ ทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือ
ตัวน้องเนี่ยเขาคิดค่าหย่าสามแสน มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ค่าหย่าแล้วมันต้องมีค่าดูแลบุตรด้วย ซึ่งค่าดูแลบุตรอันเนี้ย อืม
จ่ายตามฐานะของพ่อจะจ่ายหมื่นนึงหรือจะจ่ายห้าหมื่น
ถ้าพ่อรวยขอโทษนะถ้าพ่อรวยคุณก็ต้องจ่ายเดือนเป็นแสน
ใครฟ้องใครได้บ้างเนี่ยดูแล้วมันชนละมุนวุ่นวาย
ตามกฎหมายเขาเป็นพ่อตามกฎหมายอยู่แล้วคุณจะไปฟ้องทำไม

ทะเบียนสมรสแล้วกระติ๊บที่เขาอยู่มาสิบปีของเขาอะ
คือตามกฎหมายเนี่ยทะเบียนสมรสเนี่ยเขาสามารถฟ้องผู้หญิงคนอื่น
ที่ไม่ใช่เมียตามทะเบียนสมรสได้เพื่อเรียกค่าเสียหาย

แต่ปัจจุบันเขาคือภรรยาตามกฎหมาย
ก็ตอนไปจดทะเบียนก็มีสติสัมปัชญาครบถ้วนอยู่
แล้วที่สำคัญการจ่ายเงินให้เขาเพื่อให้เขาหย่าเนี่ย ครับ

คำว่าแจ้งความเท็จเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะคนที่ไปจดตอนหลังนะ
จดตอนแรกก็มีแล้วคดีลักษณะแบบนี้
ติดคุกนะครับไม่ได้ไม่ใช่ว่ารอลงอาญานะ
เอาละเวลาผมหมดเกลี้ยงจริงขอโทษยิ่งทางลงวันนี้ได้
ได้ถามน้องจริง มุก กระติ๊บแล้วก็บีม
ณขณะนี้เท่ากับว่ายังตกลงกันไม่ได้
อยากนัดเจอกันเมื่อไหร่อะไรยังไงไหมฮะ
ถามว่านัดเจออะไรกันยังไง

ครอบครัวผู้หญิงฝั่งนู้นนะคะแล้วก็ฝั่งนี้ได้คุยกันบ้างค่ะ
แล้วโอกาสที่มีให้ก่อนหน้านี้ทำไมไม่คุยล่ะคะ
คือเอางี้ เขาก็ติดต่อไปแล้วคุณรับสายไหมคะคุณมุก
ทั้งสามคนยืนยันว่า เวลาพี่หมด คุณยังบอก
เวลาพี่หมด ต้องการอะไรจากผู้ชายนะคะ

ทั้งสามคนยืนยันว่าพร้อมเจอกันเพื่อจะคุยตกลงกันใช่ไหม
แล้วเอาครอบครัวทั้งสองทั้งสองฝ่ายมาด้วยดีไหม

โอเคค่ะแต่พ่อแต่พ่อหนูไม่ได้อยู่ในพื้นที่ด้วย

เดี๋ยว เรา ไม่ได้ ยังไงก็ต้องเอาพ่อเขามาด้วยค่ะ อะ

เดี๋ยวให้พี่บุตรผู้สื่อข่าวของเราที่จังหวัดเลย
เดี๋ยวนัดสามฝ่ายครอบครัวใครอยากเจอใคร
ข้อเสนอใครรับได้ไม่ได้เดี๋ยวมาคุยกัน